สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปติดตามความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
จะเจอกับซาอุดีอาราเบียและญี่ปุ่นนะครับในเกมฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสองเกมสุดสำคัญของทีมชาติไทยนอกจาก
จะมีผลในการลุ้นไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้ว
ประกาศอันดับโลกประจำเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับ
โดยทีมชาติไทยนั้นยังอยู่อันดับที่
มีคะแนนสะสมสองร้อยห้าสิบสี่คะแนนนะครับ
ก่อนที่จะเจอศึกใหญ่สองเกมในเดือนนี้ครับ
ซึ่งเดือนมีนาคมนี้ถือว่ามีความสำคัญต่ออันดับโลกของทีมจาก
จะมีโปรแกรมทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ซึ่ง สอง รายการนี้ก็มีค่าศักดิ์สิทธิ์ความสำคัญเท่ากันที่ สองจุดห้า
แต่คณะสะสมที่ได้นั้นจะต่างกัน
ตามความแข็งแกร่งของคู่แข่งที่แต่ละทีมต้องเจอนะครับ

หากสร้างเซอร์ไพรส์ชนะได้ทั้งซาวดีอาราเบียและญี่ปุ่นนะครับ
จะเก็บคะแนนจาก สอง แมตช์ได้ถึง สองร้อย ขอไปครับ หนึ่งร้อยสิบ ขอไป เก้าร้อยสิบ
คะแนนนะครับและเก้าร้อยห้าสิบคะแนนตามลำดับ

ขึ้นมาเป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับในแต่ละนัดที่ไทยจะได้ในการเจอทั้งสองนัด

ที่จะคิดคะแนนในรอบสี่ปีหากไทยเก็บชัยชนะได้นะครับ
ก็จะทำให้คะแนนสะสมเฉลี่ยเนี่ยพุ่งสูงถึงสามร้อยสี่สิบคะแนนนะครับ
และมีโอกาสขึ้นไปอยู่ในท็อปร้อยของโลกทันทีครับ แต่ถ้าหากว่าชนะหนึ่งนัดและแพ้หนึ่งนัดนะครับ
ไทยก็จะขยับขึ้นไปได้ประมาณ สิบ อันดับนะครับแต่ถ้าหากแพ้ทั้งสองนัดเนี่ยเป็นกรณีเดียวของไทยนะครับ
คะแนนสะสมเฉลี่ยจะลดลงจากเดิมเหลือเพียง สองร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ
เจอคู่แข่งที่เบากว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะแซงทีมชาติไทย
ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ดีกว่านะครับ
ก็มีความสำคัญในการจัดโถทีมวางในการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ
รอบสุดท้ายนะครับที่สหรัฐอารับเอมิเรตและฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
จากที่พวกเขาฟอร์มดีครับมาถึงรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในปีนี้นะครับ